รัศมีแขแซงหน้าสาวโสดปาดหน้าไปปราดเลยค่ะคุณ
ที่จะจดทะเบียนสมรสกับแฟนนุ่มค่ะ

ดูนบินไปจดที่สวีเดนค่ะคุณค่ะจ้ะ
โดยรัศมีแขนะคะบอกเลยค่ะว่าหลังจากศึกษาดูใจกันมากว่า สิบ ปี

ก็ตัดสินใจจะแต่งงานกันแล้วค่ะ

จนถึงตอนนี้แหละเลยขอคิดว่าจดทะเบียนเอาไว้ก่อนดีกว่า
เพราะตามกฎหมายที่สวีเดนสามารถทำได้
ซึ่งแพนก็คาดว่าจะทำให้ทันก่อนปลายปีนี้ค่ะ

จริงแล้วแขกกับแฟนคบกันมาสิบปีแล้ว

ก็มีความรู้สึกเราเป็นเจ้าหญิงอยากแต่งงาน
เขาก็มีความรู้สึกก็ส่งรูปแหวนมาในมือถืออะไรอย่างนี้
แล้วเราก็โอเคก็ได้
การแต่งงานมันใช้เงินแขกก็ยังคิดไว้ก่อน

แต่งที่นี่คนที่นู่นก็มาไม่ครบ

ก็เลยคุยกันเรื่องจดทะเบียนก่อน
จริงแล้วแขกขอผู้ใหญ่ไว้กัญญาประมาณสิบวัน
จริงไม่ต้องมีวิธีเลยก็ได้คือไปที่อำเภอ
แล้วก็คืออาจจะต้องมีการจองวันเวลาไว้

คือจริงแล้วขอให้เรียบง่าย
คือแฟนน่ารักมากมาอยู่เมืองไทยใหม่
ทุกวันนี้แฟนไม่เคยถามว่าทำงานหนักไหมหรือว่าอะไร
แฟนถามว่าเงินพอใช้ไหม

อิจฉามากเลยบอกเลยชนะเลิศ

สิ่งอื่นใดเขารักกันจริงเขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วค่ะ
ว่าคู่รักเนี่ยนะคะที่เพศเดียวกันเนี่ย
พิสูจน์แล้วว่ารักกันจดทะเบียนกันได้เลยนะคะคุณ
จดทะเบียนไว้ก่อนยินดีด้วยแล้วกันนะคะสำหรับคู่นี้ค่ะ